อันนี้เรื่องบนท้องถนนจากคดีรถชน

แล้วก็ทำให้ทั้งสามีของทั้งสองฝ่าย
มีปัญหากันเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นค่ะ

ก็กระบะกับมอเตอร์ไซค์ชนกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นมีเรื่องมีราวอยู่นี่ก็คือแฟนของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์
คือเขาขี่มาด้วยกันกับแฟนเขาแล้วแฟนเขาถูกกระบะชน
ก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะตัวสามีตัวตัวแฟนนุ่มเนี่ย ก็พยายามจะเข้าไปนะ
มีปากเสียงกันกับสามีของคนขับรถกระบะ
นี่แหละค่ะคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยต้องคอยห้ามนะคะ
นี่ผู้บาดเจ็บค่ะผู้บาดเจ็บคุณพรพิมลนะคะ
ส่วนแฟนเนี่ยก็ พยายามจะเอามีดพกสั้นไล่ทำร้ายนายทวีศักดิ์
ซึ่งเป็นสามีของคนขับรถกระบะคือนางบุญเสริมค่ะ
คือคุณบุญเสริมขับรถกระบะตัดข้ามเลน
แล้วตอนนั้นเนี่ยรถมอเตอร์ไซคันนี้เขาก็มากันสองคน
ผู้หญิงกับผู้ชายมาทางตรงเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนกันอย่างจังนะคะทีนี้ด้วยความตกใจ
คุณบุญเสริมก็เลยขับรถกลับขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
มอเตอร์ไซค์ก็ล้มอยู่ขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุ
แล้วไปรับสามีกลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยเขาก็คิดว่าหนี
พอมาเจอกันก็เลยมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนของผู้บาดเจ็บ
ก็ชักอาวุธมีดสั้นขึ้นมาพยายามจะทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าหนีเนี่ยจะเอาให้ตาย
ก็จะเห็นว่ามีทั้งชาวบ้านคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ต้องมาช่วยกันห้ามไว้บอกใจเย็นใจเย็น
แต่สุดท้ายมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะ
ก็ ชกไปที่หน้าของคุณทวีศักดิ์สามีคนขับรถกระบะ
จนได้รับบาดเจ็บเลือดแตก ปากแตกเลือดอาบนะคะ
ตำรวจสพนปลือเนี่ยเชิญทั้งสองฝ่ายนะคะไปที่โรงพัก
ซึ่งตำรวจบอกว่ามันก็เลยกลายเป็นสองกรณีสองคดีไป
คดีแรกขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
กับอีกคดีหนึ่งคดีทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคดีนี้ถ้าหากว่านายทวีศักดิ์ที่ถูกชกต้องการดำเนินคดี
ตำรวจก็จะว่าไปตามกฎหมายต่อไปค่ะ